ไปดูเรื่องตำนานความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์

ชาวบ้านเขาร่ำลือกันนะคะบอกว่า
ใครไปบนบานสารเก่าแล้วเนี่ย
จะได้สมใจปรารถนา
แต่ถ้าใครมือบอลไปหยิบฉวยอะไรไปเนี่ย
ระวังนะจะต้องเจอเรื่องอาถรรพ์ค่ะ
ที่นี่คือวัดกาศัยธรรมิการาม
ตำบลทางพระอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะคะ
แล้วก็มีที่ตั้งของสารไม้ทรงไทย

เข้ามาขอพรมาขอโชคขอลาบกันอย่างมากมายเลยนะคะ

มีความเฮียนมีความศักดิ์สิทธิ์
ก็คือว่าหินสองก้อนที่อยู่บริเวณหน้าศาล

ไม่มีใครไปทำอะไรได้นะ
หรือว่าถ้าจะโยกย้ายจะขยับเอาไปไหน

อ๋อเหรอมีคนมีคนเคยเอาไปเหรอ ใช่ใช่

ใช่แล้วก็ไปทำอะไรไม่ได้ก็ต้องมาคืน
ส่วนปลาที่อยู่ในสระน้ำถ้าใครจับไปก็ต้องมีอันเป็นไป

แล้วก็เขาก็เชื่อด้วยว่าที่นี่ยังเป็นดินแดนลี้ลับด้วย

เขาบอกว่าได้ยินเสียงปีภาษ
เสียงปีเสียงกลองดังทั่วบริเวณเลยค่ะ

เป็นที่เก็บสมบัติเอาไว้ใต้ดิน
ใครที่กล้าลองดีขโมยไปก็ต้องเป็นบ้าไปซะทุกรายเลยค่ะ
ก็เป็นหลากหลายตำนานความเชื่อเกี่ยวกับพื้นที่แห่งนี้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังคงเป็นที่ยึดเหนียวจิตใจของชาวบ้าน

แล้วก็มาแก้บนตามคำสัญญาด้วยนะคะ

เป็นเรื่องราวของวิจารณญาณของคุณผู้ชมแล้วก็คนที่เคารพสักการบูชา

ถ้าเราไปไหว้พระไปสักการบูชาแล้วก็ไม่ควรที่จะหยิบฉวยอะไรออกมาอยู่ดีนั่นแหละ